เหตุชายคุ้มคลั่งที่โรงพยาบาลนะฮะ ใช่ค่ะ

ไปเจออาวุธอีกต่างหากแล้วสาเหตุ

ขึ้นเตียงเนี่ยคุณกระโดดเด้ง
ขึ้นเลยนะฮะ ใช่ ค่ะ นี่ดิฉันไม่ไม่กล้าอ่านต่อเลยนะคะเพราะว่าอะไร Very good good boy ไหม ครับ
เพราะเมื่อกี้เขาขู่บอกนะเขาฟ้องหมดเลยนะ เออ ว่า
บอกว่าถ้าใครมาบอกว่าผมเป็นคนบ้าเนี่ยเดี๋ยวผมฟ้องนะเออผมฟ้องโรงพยาบาลด้วยนะ

ก็แล้วกันเรียกตำรวจของสพเมืองศรีสะเกดค่ะมาดูแลหน่อย
ตอนแรกเจ้าที่ตำรวจเขาก็ยืนก่อนเฉยนะยังไม่ได้อะไร
แต่ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องเข้าควบคุมตัวค่ะ
แล้วก็นำตัวเขาเนี่ยขึ้นรถพยาบาลอย่างเมื่อที่เห็นสักครู่นะคะ
ขึ้นรถฉุกเฉินเจ้าตัวยังโวยวายด่าทอไม่หยุดนะคะ
แล้วบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าว่าผมบ้าเดี๋ยวผมฟ้องโรงพยาบาล
อะพยาบาลเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมพูดจาดีนะคะ
โดยผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมคะก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุโวยวายแบบนี้
เจ้าตัวขับรถเก๋งมาด้วยนะขับรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนเงิน
จอดขวางอยู่หน้าประตูทางเข้าโรงพยาบาลในอำเภอเมืองนะคะ
จังหวัดศรีสะเกดค่ะและอย่างที่บอกว่าโวยวายบอกตัวเองจะมาล้างแผล
ทีนี้สืบไปสืบมาอ้าวปรากฏอ๋อเขาเพิ่งได้รับอุบัติเหตุมา
เอาจริงมาล้างแผลไปแล้วสามครั้งก่อนหน้านะคะ
แต่วันที่เขามาโวยวายก่อเหตุแบบนี้หมอไม่ได้นัดให้มาล้างแผล
แล้วก็เลยไม่ได้มีใครคือความที่หมอไม่ได้นัด
เจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็เลยไม่ได้ล้างแผลให้
เจ้าตัวก็เลยไม่พอใจแล้วโวยวายแบบนี้ข้องใจว่าทำไมถึงไม่มีใครล้างแผลให้เขา
สุดท้ายอย่างที่บอกตำรวจมาควบคุมตัว
แต่ไปดูในรถของเขาปรากฏเจอมีดพกสั้นสี่เล่ม
มีดยาวหนึ่งเล่มไม้ตะพดอีกหนึ่งอันนะคุณ
มีอาวุธมีดด้วยแบบนี้ก็น่าตกใจนะ
แล้วไปดูจากประวัติเคยรักษาอาการป่วยจิตเวชมาก่อนด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ติดต่อญาติแล้วสุดท้ายเนี่ย
ญาติเองก็เดินทางมาขอโทษโรงพยาบาลแล้ว
ยังไงก็ต้องพาตัวไปรักษากันต่อไปนะคะ